Yes. Oh.

ยปวดหลังโอ้โห
What's that? ไม่เคยเป็นไกด์เหรอ Never. I เป็นกุ๊กครับ ไม่เคย เป็น ไกด์ โอ้ I เป็น กุ๊ก
เชฟ Yes. อิตาลีเยอรมัน.

นี่แหละครับ อ่านี่แหละครับ
ลุง เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ

ไปนี่ไป ที่อเมริกาก่อน

พรรคพวกเพื่อนฝูงก็เลยชวนให้ลงมาจากอเมริกา
มาทำงานที่ใหม่ ก็มาทำงาน
ทีนี้พอมาทำงานทีนี้มันต้องใช้ภาษามากอะ
ทุกอย่างจะกินข้าวจะเข้าห้อง

เขาก็สอนกันละทีนี้พอถึงตอนเย็นปั๊บ
โอเค เขาก็เริ่มสอน อัน แล้วของคุณตาได้ได้กี่ภาษาครับเนี่ย
เยอรมันฝรั่งเศสอิตาลี ภาษาอังกฤษ อืม อืม สี่ ได้ได้ เดี๋ยวนะเยอรมัน อังกฤษ ครับ ครับ ฝรั่งเศส ครับอิตาลี ฝรั่งเศส อิตาลี ฝรั่งเศส
แต่พวกภาษาเนี้ยจะให้ ให้พูดได้ เหมือนภาษาอังกฤษคือไม่ได้เยอรมัน อังกฤษฝรั่งเศส อิตาลี
พูดได้โอเค ติดภาษาสื่อติดต่อได้
No, sorry. แต่ก็คือภาษาอังกฤษนี่คือเป๊ะเลย
ไปเรื่อยๆครับเพราะมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง

ผมทำของผมเองได้ไม่มีปัญหา
เพราะฉันไปเก็บหมดตามตลาดตะเลิดที่

ว่าคุณจะต้องเอาให้เกลี้ยงกว่านี้นะจ๊ะทีหลังอะ
เอาเก็บใส่ถังใส่อะไรไว้
แล้วเดี๋ยวผมมาผมจะมาเก็บทิ้งเอง

ให้ได้นะคะ คุณจะได้ของกินที่ดี